ส่วนการแข่งขันแบตมินตันสิริวัณวรีไทยแลนด์มาสเตอร์นะคะ
นักกีฬาของไทยค่ะก็ได้ลุ้นแชมป์ทั้งสี่ประเภทเลยค่ะ
การแข่งขันแบดมินตันปรินเซสสิริวัณวรีไทยแลนด์มาสเตอร์ สองพันสิบแปด นะคะ
ถ้วยประธานพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัฐค่ะ
พร้อมกับเงินรางวัลรวม ห้า ล้านบาทที่อาคารกีฬานิมิตบุตร สนามกีฬาแห่งชาติ
โดยเมื่อวานก็เป็นการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศนะคะ
ซึ่งในประเภทหญิงเดี่ยวค่ะน้องแนทนิชาออนจินดาพลมือหนึ่งของรายการมือสิบสามของโลก
สถานการณ์จากที่แพ้ก่อนในเกมแรกค่ะกลับมาชนะโซเนียเซียนะคะ
มือสี่ของรายการมือยี่สิบเก้าของโลกจากมาเลเซียไปสองต่อหนึ่งเกมค่ะ
ต่อ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดต่อ สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดต่อ สิบเจ็ด ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ
ไปพบกับ พรปวีช่อชูวงนะคะอีกหนึ่งดาวรุ่งของไทย
ทำให้แชมป์หญิงเดี่ยวตกเป็นของนักกีฬาไทยแน่นอน
ซึ่งในการแข่งขันรายการนี้นะคะนักแบดมินตันไทยเข้ารอบชิงชนะเลิศ
สี่ประเภทนอกจากน้องแน็ตแล้วนะคะ
ก็ยังมีเดชาพลพวงวรานุเคาะที่จับคู่กับพุทธิดาสุภาจิระกุล
ในประเภทคู่ผสม ตินอิริยาเน่นะคะจับคู่กับกิติศักดิ์นามเดช
ในประเภทชายคู่และจงกลพันธ์กิติธารากุล
จับคู่กับระวินดาประจงใจในประเภทหญิงคู่ค่ะ
ซึ่งการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศนะคะก็จะแข่งขันในวันนี้
ประเภทหญิงเดี่ยวคู่แรกนะคะในเวลา สิบสามนาฬิกาค่ะ